อ่าส่วนเรื่องนี้ค่ะเรื่องของน็อตกองสลักพลัสค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีความคืบหน้ามาแล้ว
หลังจากที่อัยการส่งสำนวนฟ้องศาลนะคะ สุดท้ายแล้วน็อตกองสลากพลัสยอมให้การรับสารภาพ
ในคดีขายสลากเกินราคาและขายสลากให้กับบุคคลที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปีนะคะ
วันนี้ก็ไปที่ศาลแขวงพระนครเหนือนะคะ หลังอัยการคดีพิเศษส่งฟ้องคดีจำหน่ายสลากเกินราคา
และจำหน่ายสลากให้กับบุคคลอายุไม่เกินยี่สิบปีเบื้องต้นนะคะ
็อตให้การรับสารภาพบอกว่าคดีนี้สืบเนื่องมาจากปี๖๔
ตอนนั้นเนี่ยขายสลากในรูปแบบเก่าโดยไม่ได้คิดค่าแยกให้บริการออกจากราคาสลาก
จึงรับสารภาพรับโทษปรับรวม สอง ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทจาก ห้าร้อยสิบ กรรมวาระ
จำได้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมนะคะส่วนคดีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรี

คดีครับอันนี้อันนี้เป็นคดีที่ตำรวจเขาทำอันนี้เป็นคดีที่ตำรวจมาค้นผมวันที่สี่เมษา
นานละสี่เมษาหกสี่ แล้วตอนนั้นเขาแจ้งไปแปด แปดสิบป่ะ แปดสิบใบมั้ง ครับ
อันนั้นโดนปรับแล้วสองแสนห้า แล้วอยู่วันดีคืนดีเขาก็ลื้อคดีเก่าขึ้นมาทำ
ไปวิ่งไล่เคาะประตูลูกค้า แล้วก็ใช้เวลาเดือนครึ่ง สรุปสำนวน ครับ
ตอนนั้นคือเราไม่ได้แยกพวกค่าธรรมเนียมต่างหากออกมาให้เห็นเป็นชัดเจน ใช่ครับใช่ครับ
อ่อนจริงครับ อ่าพอจบเสร็จขั้นตอนทางคดี
บอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อมีนาคมปีหกสี่
หากถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม หกหก จะหมดอายุความ
ก่อนหน้านี้เคยรับโทษปรับไปแล้วเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
แต่กลับถูกรื้อมาทำอีกก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุไหนสาเหตุใด
โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าหากคดีน่าจะสู้ได้
แต่ว่าตัดสินใจรับสารภาพเพื่อให้จบไปค่ะ